ส่วนข่าวเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดลำปาง

ไปช่วยใครไปช่วยลูกแมวตัวนึงพลัดตกลงไปในบ่อน้ำบาดันเก่า
บ่อบาดันเก่ามันก็จะทั้งลึกทั้งแค่

ใช่เขาก็ต้องโรยตัวลงไปลึกกว่า สิบห้า เมตรนะคะ
แล้วก็ยังต้องสวมเครื่องช่วยหายใจ
สามารถนำแมวตัวนี้ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยในที่สุดนะคะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นบริเวณบ้านหลังหนึ่งในซอย
วิโรสสิทรชุมชนบ้านศรีบุญเรือง
ตำบลศพตุ๋ยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบลำปางได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่าไปพบแมวตกลงไปในบ่อบาดานเก่า
ก็เลยต้องรับหน้าที่ภารกิจนี้นะคะ

ก็เดินทางทีมกู้ภัยหมาแมวสมาคมกู้ภัยลำปางนี่แหละค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมอุปกรณ์
เขาต้องใช้ถังออกซิเจนในการช่วยหายใจด้วยนะ
เพราะลงไปลึกออกซิเจนไม่มีเดี๋ยวลำบากอีก
จากนั้นก็โรยตัวลงบ่อบาดานที่มีความลึกกว่า สิบห้า เมตร

ก็ไปเจอแมวเพศผู้อายุประมาณสองปี
ตื่นตระหนกไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจับด้วยงานโดยง่ายนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถนำตัวมันขึ้นมาเนี่ย
เอาใส่ถุงก่อนแล้วก็นำมาขึ้นบนได้สำเร็จ

มันตกใจแล้วก็กลัวแหละ

แล้วก็ถึงจะดึงตัวเจ้าหน้าที่พร้อมแมวขึ้นมาได้
นางจันดีตุ้ยเต็มวงเจ้าของบ้านก็เล่าบอกว่า
แมวนี้เป็นแมวที่บ้านเธอเลี้ยงไว้เองแหละ
แล้วมันหายตัวไปตั้งสองวันแล้วไม่รู้หายไปไหน
อยู่ก็ได้ยินเสียงแมวร้องก็เดินตามหาเสียงนะคะ
พบว่าแมวมันตกลงไปในบ่อน้ำ

ไม่ได้กินอาหารน้ำเลยมาสองวันนะคะ
ก็เลยต้องโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือหน่อยค่ะ